ไปดูภารกิจของว่าที่ผู้ว่ากอทมนะครับคุณผู้ชมฮะ
ลงพื้นที่ตั้งแต่เช้าจรดเย็นเลย ฟิตมาก ฟิตจริง
ฟิตจริงแล้วก็ไปเจอปัญหาเยอะแยะมีคนมาร้องเรียนด้วย
เมื่อวานนี้ลงพื้นที่ไปที่แยกลำสาหัสครับ
ก่อนหน้านี้เขาเรียกลำสาหัสอยู่แล้วตอนนี้สาหัสมาก
เพราะว่าสร้างรถไฟฟ้า จริงปุ้ยไปเรียนรถติดมาก
ลำสาลีถูกต้องแล้วเมื่อก่อนผมก็เรียนอยู่แถวนั้นเหมือนกัน
สมัยมัธยมเนี่ยโอ้โหเนี่ยครับไปดูภารกิจของว่าที่ผู้ว่ากทมนายชัชชาติสิทธิพันธ์
ลงพื้นที่ไปยังแยกลำสาลีเขตบางกะปิ
โดยปัญหาหลักในพื้นที่นี้คือสภาพการจราจรติดขัดจากการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองและสายสีส้ม
ตอนหนึ่งนะคุณชาติชาติได้พูดคุยกับเยาวชนผู้หญิงคนหนึ่ง
อุ้มแมวสีดำไว้แนบอก
โดยว่าที่ผู้ว่ากรทมก็สอบถามถึงปัญหาที่ต้องการให้แก้ไข

แมวเนี่ยมันพยายามตะกายไปหานี่นี่
คุณชัดชาติก็เลยเอามือไปรับแล้วก็บอกว่ากำลังหาเจ้าของใหม่
เนียนมากเลยค่ะ ว่าที่ท่านผู้ว่าค่ะ เออนะฮะครับ
นอกจากนี้นะครับในการลงพื้นที่
อันนี้อันนี้ก็เด็ด ผมชอบ ผู้ค้าที่ตลาดบางกะปิเขา อะไร
ว่าผู้ว่า มีมาเฟียเนี่ยมาคุมสัมปทานจอดรถแล้วขึ้นราคา พ่อค้าแม่ค้าคนที่มาซื้อ มาเฟีย

เจ้าของท้องที่มา มาหาแม่ค้าที่ร้องเรียนไว้
รีบลงพื้นที่มาดูเลยมาหาคุณป้าที่ตลาดเลย

แล้วก็เพื่อจะได้นำไปสู่การแก้ปัญหา
ค่ะ ครับผมเนี่ยฮะอ้าวดูผู้นำกอทมไปแล้ว

พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ท่านไปเปิดงานสัมมนาความปลอดภัยทางถนน
โดยช่วงหนึ่งนะฮะท่านบอกเรื่องของปัญหารถติดไว้แบบนี้ครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับถนน ทำยังไง

ความแออัดทางถนนมันก็มีอยู่อย่าง
คือถนนยิ่งติดไอ้รถมันติด
อุบัติเหตุก็น้อย ไม่ตาย อย่างน้อยก็ไม่ตาย
รถวิ่งเร็วไม่ได้ไง

ก็มีสิทธิ์จะตั้งข้อสังเกตไง